ไปดูกันเลยดีกว่านะคะวันก่อนไปดูเขาซ้อมละครเวที
พี่นาคพระขนงแม่นาคพระขนง
ไปเจอพี่มากพี่ตู่พบทรเวอร์ชันล่าสุดนะคะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องภรรยาของเขาคุณนุษย
แต่ฉันไม่ได้ คือตอนนี้ท้อง แปด เดือนแล้ว แล้วก็ล่าสุด เขาถ่ายเขาจ้างตากล้อง ซึ่งตากล้องเป็นกิ๊กเก่าฉันเองชื่อเต้อยู่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่ค่ะถ่ายภาพลง แล้วปรากฏว่า ใช่มีแฟชั่นเซ็ตออกมา
หลายคนก็ฟินนะคะแล้วเราก็จะมาอัปเดตกันด้วยนะคะว่า
ได้ชื่อลูกว่าอะไรจะไปคลอดที่ไหน

คุณพ่อคนใหม่พี่ตู่พบทรค่ะ
ประมาณช่วงเก้าถึงสิบหกอะครับ

ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับตอนนี้แบบ
คือปวดท้องอะไรนิดหน่อย
นี่ก็คือต้องแบบเตรียมพร้อมเข้าโรงพยาบาล

มีตั้งเอาไว้ครับแต่เดี๋ยวต้องดูวันอีกทีด้วย
แต่ว่าชื่อที่คุณแม่เขาชอบมากก็คือชื่อละริสาครับผม
ภาษาไทยไม่แน่ใจแต่ภาษาอังกฤษแปลว่า cheerful one
ก็คือคนที่แบบสดใสร่าเริงนะครับเหมือนคุณแม่เขาครับ

คือนุษย์เขาอยากมีภาพเก็บไว้ช่วงระหว่างที่ท้องครับ
ก็เลยให้เพื่อนมาถ่ายให้ครับ
ก็ไม่มีอะไรแต่จริงภาพมีเยอะกว่านั้น

มีภาพแบบถอดเสื้อจูบอะไรอย่างนี้
แต่แบบเราเขินอยู่เรายังไม่กล้าลง
ค่ะตากล้องชื่อเต้เป็นแฟนเก่าดิฉันค่ะ

ใจเหรอว่าไปยินดีกับเขาเห็นเมื่อกี้แอบเมาส์พี่นุษย์อยู่เลย

น้องแข็งแรงเนาะใกล้คลอดเต็มทีแล้ว